สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่แม่สดก่อน ฉันสดก่อนเหรอ
มึงแต่งตัวเต็มขนาดนี้อีบ้าสด และพิธีกรที่เข้ามา ใหม่ค่ะ
ไม่ให้เยอะก่อนไม่ให้เยอะก่อน ให้เยอะอีกทีเหรอให้เขามาให้เยอะเองเลยไหม

คุณออกมารับดิฉันหน่อยสิคะค่ะ คุณคะ สวัสดีค่ะ ครับ
สามโมง ไม่ค่ะตั้งแต่เจ็ดวันที่แล้วค่ะ

ค่ะเรียนไปถูกเขาเชื่อเฉือนมา
ก็จะมาอยู่ที่นี่ก็จะมาให้คุณมดดำช่วยเฉือนในฉันด้วยเหมือนกัน
และแน่นอนฮะวันนี้เราลองดูกันครูอ้วนจะเป็นหนึ่ง

เดี๋ยวครูนะเดี๋ยวครูจะเจอพิธีกรมีพี่มดดำหนึ่ง

เดี๋ยวรอพี่หนุ่มแป๊บนึงนะ เวลาคุณนั่งอยู่นี่ก่อนไปนั่งไปก่อน
นะฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอพี่หนุ่มก่อนแล้วกัน
พี่หนุ่มมายังนะอยากให้พี่หนุ่มเจอครูอ้วนจริง
จริงอยากให้คุณเคยเจอคุณหนุ่มกัญชัยยังฮะ
เจอค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณ

ดีใจจังเลยได้เจอเจอกันอีกแล้ว ผมผมมาผิดรายการหรือเปล่า ตกใจมาก ดิฉัน

ครับ ค่ะดิฉันมาขอนั่งเล่าข่าวด้วยด้วยกันสักหน่อยหนึ่งค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดีครับ ดีครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากคุณหายป่วยแล้วใช่ไหมคะ?

ได้ข่าวว่ารู้สึกสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง
แสดงว่าข่าวนี้แบบว่าแม่นมากนะพอมาทำข่าวใส่ไข่
ทำการบ้านมา ไม่ดิฉันติดตามคุณคนเดียว ไม่แล้วก็วันนี้เราเชิญคุณ
มาเนี่ยเราจะให้ครูอ้วนบางทีครูอ้วนจะต้อง
มาสอนการออกอัคระที่ชัดเจน อ๋อเหรอ อืมงั้นขอตอนตอนมดดำด้วย ถนนกับถนนนี่

ถนนกับถนนเนี่ยยังพูดไม่เป็นอยู่เลย

คุณก็คิดซะว่าขนุนก็คือถนน

อ๋อโอเค

เดี๋ยววันหลังต่อไปจะได้ถนนนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้อีกสักครั้งหนึ่งคนกำลังติดตามเรื่องฝีดาดลิงกันเยอะเหลือเกินว่า
ครั้งที่แล้วเนี่ยโอเคเป็นชาวต่างชาตินั่นแหละแต่มีข่าวลือประมาณว่า
เฮ้ยมันพบผู้ชายคนนึงซึ่งไม่ได้ไปมีเพจสัมพันธ์กับใครเลย
ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวแต่ปรากฏว่าอาการคล้ายกับฝีดาดลิง
ถูกต้องนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะภูเก็ตเขาก็ยืนยันมานะครับว่า
ยังไม่พบผู้ติดเชื้อฝีดาดลิงเพิ่มนะครับ
ส่วนนุ่มที่ต้องสงสัยก็รอผลอีกหนึ่งวันนะครับ

จังหวัดภูเก็ตเนี่ยพบผู้ป่วยโรคฝีดาดวานอน

เป็นชาวชาเป็นชาวไนเจรีย
ซึ่งโดยกระบวนการแล้วเนี่ยนะฮะมีการสอบสวนโรคที่มีกลุ่มเสี่ยงจากผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ยสิบเก้ารายด้วยกัน
ได้มีการทำการเจาะเลือดเพาะเชื้อ
แล้วก็ส่งตรวจนะครับห้องปฏิบัติการรวมแล้วสองแล็บนะครับ
ก็คือหนึ่งเนี่ยที่แล็บจุฬาลงกรกับอีกแล็บหนึ่งก็คือกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ
โดยการส่งตรวจสองแล็บเนี่ยนะฮะเพราะว่าเป็นเคสแรกนะครับ
ซึ่งผลตรวจทั้ง สิบเก้า รายนั้นมีผลเป็นลบครับ
ส่วนที่มีข่าวลือก่อนหน้านี้บอกว่ามีผู้ที่ป่วยนะครับ
ก็คือชายชาวไนเจรียคนนี้ไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงคนหนึ่ง

ตอนนี้มีการสอบสวนไปแล้วปรากฏว่าไม่ได้มีจริงนะ

อ่าโดยในวันเดียวกันนะครับยังพบผู้ป่วยชายไทยหนึ่งรายครับ

แต่ขอยืนยันนะครับว่าผู้ป่วยชายไทยรายล่าสุด
เพราะเชื้อส่งตรวจแล้วไม่เกี่ยวกับผู้ป่วยชายชาวไนเจรียคนนี้

แต่เขาก็บอกว่าไม่น่าจะใช่หรือจะใช่อันนี้เราก็ไม่รู้
เนื่องจากว่าเขาไม่ได้ไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
เขาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวเขาเลยด้วยซ้ำไป
แล้วก็ไม่มีการไปเที่ยวกลางคืนหรือไม่ได้มีการไปพบปะสังสรรค์ใครที่ไหน
คนนี้นะ คนนี้ใช่ไหมครับ ใช่ คนที่เป็นข่าวลือ

เราอาจจะแบบว่าเขาเป็นนักท่องเที่ยว

รอผลตรวจเพราะส่งตรวจแล้วแต่ไม่เกี่ยวข้องกับชายชาวในที่เดียวนั้นนะครับ
แต่ว่ารอผลก่อนอันนี้รอผลนะฮะว่าสุดท้ายคือจะเป็นยังไง
แต่ว่ามีที่รอผล

ต้องสัมผัสกันโดยตรงเนื้อแนบเนื้อ

ก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าจะมีผื่นมีตุ่มหนอง
แล้วก็โรคนี้เนี่ยไม่ติดต่อทางอากาศ

อย่างโควิดตอนนี้คือเราไม่รู้ว่ามาจากไหนแล้วถูกต้องไหมฮะ

ก็คือเอาง่ายมันก็คืออีสุกอีใส

สุอีใสเมื่อก่อนเห็นไหมเด็กเป็นคนหนึ่งต้องหยุดไปโรงเรียนเลย

แล้วก็ตัวการติดเนี่ยมันจะต้องมีการติดโดยการที่สัมผัสกัน
แล้วก็ในช่วงของเวลานั้นด้วยเหมือนกัน
แต่ว่าในสมัยนั้นที่เรายังเด็กเขาก็จะมีการปลูกฝี

แต่ว่าคือหลังจากอายุเท่าไหร่ขึ้นไปแล้ว
เขาบอกว่าถ้าคุณมากกว่าอายุสี่สิบเนี่ย

มดดำฉีดวัคซีนน่าจะเป็นรุ่นฉีดวัคซีนแล้วฮะ

อีบ้า คือเขาบอกว่าถ้าสมมุติวันนี้คุณอายุสักเกินสี่สิบสอง สี่สิบสามอะไรอย่างเงี้ย
คุณไม่ต้องห่วงเพราะว่าคุณได้รับวัคซีน
คุณน่าจะได้รับการปลูกฝีมาก่อนอยู่แล้ว

ถามอาจารย์ ดิฉันมีความสุขดีค่ะ
อย่างที่เราคิดเลยค่ะแม่ขา คุณแม่เป็นแฟนคุณตลอดเลยทุกเย็นเลย
สวัสดีทั้งกล้องเลยนะคะ ค่ะ ครับแม่ครับ ปกติคุณจะดูกับคุณแม่

เราก็ดูคุณจากเวลาคุณไปออกรายการเวิร์คพอยต์

ก็ไม่คิดว่าจะมาจริง ไม่แต่พี่ไม่ได้เห็นเลยในคิวพี่
ก็ไม่รู้ ไม่ไม่ไม่รู้คือไม่ ไม่ทำการบ้านไง
ได้ดูคิวที่เขาส่งมาพอดีไม่ได้เปิดดูครับ ถ้างั้นท่านผู้ชมทุกท่านอาจจะตกใจมากไปกว่านะคะ
ขอสวัสดีแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ อะอีกหนึ่งเรื่องนะฮะ
วันนี้คนก็บอกว่าเรื่องกัญชามันก็ยังไม่จบยังหาข้อสรุปไม่ได้

เราจะกลับไปให้กัญชาเป็นยาเสพติดเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว

หลังจากนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะต้องทำยังไง
มีกฎข้อห้ามระบงระเบียบ
แม้กระทั่งที่เมืองนอกเมืองนาเนี่ยเขาก็มีการจัดโซนถูกต้องไหมฮะ
หรือถ้าสมมุติคุณเอามาใช้ในการการแพทย์เนี่ยเอามาใช้ยังไง
วันนี้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาทำหนังสือด่วนที่สุดนะฮะ
ถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เรื่องการดำเนินคดีกับผู้ที่ไม่ขออนุญาต
ศึกษาวิจัยหรือส่งออกสมุนไพรควบคุม
วันนี้กัญชาคือสมุนไพรควบคุมนะฮะ
หรือเอาจริงใครที่จะเอากัญชาเนี่ย

วันนี้ก็จะเริ่มมีกฎออกมารองรับแล้วล่ะ

เพื่อให้เป็นการบังคับใช้กฎหมาย

สาธารณสุขจึงขอแจ้งให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตามพรบคุ้มครอง
และส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ฮะ
เอาอย่างนี้ ต่อไปนี้ถ้าคุณฟัง
คุณทำตามที่เราบอกสี่ข้อเนี่ยถือว่าคุณผิดนะฮะ
หมายถึงว่าหนึ่งวันนี้เราจะทำการศึกษาหรือวิจัย
เช่นเอาไปทำยานู้นยานี้เอาไปปรับปรุงนู้นไปปรับปรุงนี้
โดยที่ไม่มีการขออนุญาต
วันนี้จะทำการวิจัยหรือการแปรรูปอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

ถ้าคุณไม่ขออนุญาตไม่ศึกษาวิจัยกัญชาถือว่าผิด
คุณไปวิจัยกันเองเอาไปใช้กันเอง
หรือแบบว่าเอาเขาว่าไปใช้กันเองเนี่ยมันครอบคลุมไปถึงการสูบ

นำออกสองไม่ขออนุญาตส่งออกกัญชา
แค่วันนี้คุณข้ามไปจากสะพานมิตรภาพไทยลาว

นั่นคือออกนอกออกนอกประเทศ
ผิดกฎหมาย ผิดกฎหมายสามวันนี้เราจะเห็นว่าคนอะเริ่มเอากัญชามาขายเป็นมวลบ้างละ
เอามาขายเป็นแท่งบ้างแหละวางขายเลยวางขายประหนึ่งบุหรี่เลย
วันนี้นะฮะ กระทรวงเขาส่งไปหาตำรวจแล้วเขาบอกว่าถ้าการจัดจำหน่าย
ยังต้องมีใบขออนุญาตถูกต้องไหมฮะ ใช่
เพราะฉะนั้นมันจะฉันใดฉันนั้นกลับมาเหมือนกันว่า
เราไปร้านสะดวกซื้อเราจะเห็นใบอนุญาตขายบุหรี่

ใบอนุญาตขายสุราก็ยังต้องติดกันอยู่
ผับบาร์เขาก็ยังต้องมีใบอนุญาตว่าอันนี้เปิดเป็นผับเป็นบาร์นะ
ฉะนั้นวันนี้ฮะกัญชาจะต้องกลับมาเหมือนเดิมคือหนึ่ง
จะต้องมีใบอนุญาตในการจัดจำหน่ายกัญชา
ตอนนี้ต้องดูว่าอันนี้แหละคือคำถามที่ดีมากเลยครับ
เราจะไปขอจากไหน ซึ่งหลังจากนั้นปุ๊บ ค่ะ
คงจะมีกฎหมายลูกตามแล้วล่ะ ว่าขั้นตอนการทำเนี่ยจะเป็นยังไง
อีกสิ่งหนึ่งฮะวันนี้เราจะเห็นว่ามีการนำกัญชาเนี่ย
ไปแปรรูปกันเยอะเช่นน้ำกัญชาเอาน้ำต้มน้ำต้มกัญชา
หรืออะไรก็แล้วแต่ถามว่ามันมีประโยชน์ต่อสุขภาพไหม
มันมีประโยชน์ต่อสุขภาพถ้ากัญชานั้นเป็นกัญชาที่ออร์แกนิค
ซึ่งเราจะรู้ไหม อืม นั่นแหละ เราจะรู้ได้ไงว่าดินนั้น แต่ว่าแต่ว่าการไปไปใช้ก็ห้ามใช้ดอก
มันยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับอะไรที่จะให้ประชาชนได้เลยแล้วก็
แต่ถ้าเกิดว่าเอาใบเนี่ยฮะไปทอดกับเนย
หรือว่าเอาไปทอดแบบกับน้ำมันอะไรอย่างนี้
อันนั้นมันแปลกมันเป็นอีกอย่างหนึ่ง

ซึ่งกัญชามันจะแบ่งเป็นสองอย่างครับ

เหมือนวันนี้เวลาเราไปเราหกล้ม

เพื่อประโยชน์ในการคุ้มครองสมุนไพร
และการใช้ประโยชน์พืชกัญชาทางการแพทย์

ไม่ขออนุญาตแปรรูปกัญชาเพื่อการค้า
ไม่ขออนุญาตศึกษาวิจัยกัญชา

นี่คือกัญชานะวันนี้คือ

ก็ตอนนี้ไปบอกบอกว่าอันนี้ถ้าเผื่อทานชา

มันได้นะพี่มันจะมีสองอย่างคือ
เขาบอกว่ามันแล้วแต่ว่า
อันนี้ไงมันคือปัญหา มันคือปัญหามีแต่เขาว่า มีแต่วิธีการคือโอเคแหละมันได้มาจากแพทย์แพทย์พื้นบ้าน วิธีการที่
แพทย์แผนโบราณแต่ตลอดเวลาตั้งแต่เราเกิดกันมาเนี่ย
สักห้าสิบหกสิบปีเนี่ยกัญชาคือยาเสพติดไม่มีใครเอามาวิจัย
วันนี้เรารู้แต่ขนาดเดียวกันก็ถูกต้องว่ากัญชาไม่ใช่ยาวิเศษที่สามารถรักษาได้ทุกอย่าง
กัญชาก็สามารถทำให้ประชาชนเนี่ยตายได้เหมือนกัน
ใช่หรือว่าช่วยชีวิตได้นะช่วยความปวดนะ
ปวดปวดยาแก้ปวดทั้งหลาย
ใช่ไหมคะที่ระยะสุดท้ายก็จะดีกับเขามากเลย
แต่มันยังไม่มีสมการเปเปอร์ออกมาไงว่าคุณต้องใช้อย่างมอร์ฟีน
อร์ฟีนปุ๊บเนี่ยคุณเข้าโรงพยาบาล
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลรัฐบาล

ทางการถูกต้องไหมคะยานอนหลับ

ว่าคุณเป็นอันนี้เบาหวานใช้ตัวไหน

หรือเรียกว่าโรคหอบหืดใช้ได้ไหม

แล้วตรงนั้นมันออกมาจากทางไหนอะ

คือเมื่อวานเนี่ยผมไปงาน

ก็พูดถึงเรื่องการทำงานก็มาสัมภาษณ์เรื่องการทำงานอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นไงเครียดไหม
เขาบอกว่าเครียดบางทีก็คือแบบเก็บไปแล้วแบบเราไม่ได้หลับอะ
คืออย่างเช่นว่าก็อธิบายให้ฟังว่าอันนี้อันนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะ
บางคนแบบอาจจะอ่านอ่านข่าวไปแล้วเข้าใจผิดเดี๋ยวให้ฟังคือ
ผมมีภาวะเหมือนกับว่า ทำงานเยอะแล้วผมสัมภาษณ์คนทุกวันทุกวันทุกวัน
คนนี้ฆ่าคนนี้คนนี้แทงคนนี้คนนี้ถูกทำข่มขืนคนนี้คนนี้
อย่างนี้มันเยอะมากทีนี้มันก็เลยมีภาวะเก็บมาคิด
คือเก็บมาคิดมันเหมือนกับเราอะจับจดอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างตลอดเวลา

ซ้ำซ้ำซ้ำทุกวันมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า
โอเคผมนอนเนี่ยห้าทุ่ม
เราควรจะต้องตื่นแบบหกโมงเช้าตีห้าอะไรใช่ไหม

ผมก็จะมีภาวะเหมือนแบบเหมือนกับมี
เหมือนกับผมไปสัมภาษณ์คนแล้วมันก็จะมีเสียงแบบ

นึกออกไหมฮะคือมันเหมือนกับเราสัมภาษณ์คนนี้ก็เออวันนี้สัมภาษณ์เรื่องนี้ก็จะมีคนนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรมันคิดวนไปเวียนมา แล้วก็นอนไม่หลับตีสามมาหลับอีกทีคือตีห้า อะไรอย่างเงี้ยมันก็ แล้วก็นอนไม่หลับตั้งแต่ตีสาม
ร่างกายเราก็ไม่ได้พักผ่อนนะฮะ
แต่ทีนี้พอมีพอพอข่าวไปออกปุ๊บเนี่ย
มันกลายเป็นว่าผมมีคนมาพูดในหู

ซึ่งไม่ใช่นะคือจริงๆอันนี้มันเหมือนกับ

ความเครียดที่เราเก็บสะสมสะสมสะสมมา

สมมุติว่าต้องเป็นละครเวทีอะไรอย่างนี้
จะต้องซ้อมซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำเป็นเดือนนะ
แล้วร้องเพลงที่มันแบบจะต้องซ้ำๆๆนะ

ตีสามก็ตื่นขึ้นมาต้องมาทำอะไรรู้ไหม

โอเค ตอนนี้ตีสามผมขึ้นมาว่าเออสวัสดีครับปลดปล่อยในเสียง
ผมจะพูดอยู่คนเดียวสวัสดีครับวันนี้คุณเป็นยังไงพูด

แต่หมายความมันเป็นไปได้นะที่มันเป็น
เขาเรียกว่ามันมันซ้ำมันลอนสมองมันจำ
คือพอพอครูพูดแบบเนี้ยผมผมผมผมมีวิธีบอกอันหนึ่ง
คนจะได้เข้าใจเลยมันเหมือนกับคุณที่พูดกันว่า

เหมือนแบบคุณฟังอย่างเมื่อกี้ผมฟังเพลงอุ้ย

แล้วผมรำคาญไงผมรู้สึกผมอยากนอนอะไรอย่างเงี้ย

มึงออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้หนุ่มมึงไปแทงเขานะ
ไม่ใช่ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ ไม่ใช่
เดี๋ยวเข้าใจผิดเพราะข่าวออกไปบางอันมันเป็นแบบนั้น
ว่ามีคนมากระซิบที่หูอะไรอย่างเงี้ไม่ใช่
แต่ว่าผมต้องแก้ให้ได้เพราะว่าผมเองปรึกษากับจิตแพทย์
จิตแพทย์ก็บอกว่าผมจะจำเรื่องพวกนี้เก็บไว้ในจิตใต้สำนึก
แล้วพอวันหนึ่งเนี่ยจิตเราตกหรือว่าเราโมโหเรารุนแรง
จากที่เราไม่สมมุติเราไม่เคยตบใครเลยเราอาจจะตบ
ในอนาคต ใช่ในอนาคตเพราะเราอะ
จำเรื่องพวกนี้มาหมดว่าเออคนนี้เขาเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้
เราก็ต้องพยายามแบบแก้มันให้ได้เท่านั้นเอง
คือไม่งั้นต่อไปมันจะเป็นโรควิตกจริต
จิตใจเธอจะสูงขึ้นแล้วมันจะดีขึ้น
คือเราต้องปล่อยวาง โอ้ตายขอบคุณค่ะ เราต้องปล่อยวางค่ะถูกค่ะปล่อยวางหายใจเข้าก็พุทโธหายใจออกก็พุทโธ
เราต้องหาตรงจุดนั้นให้เจอ คะ หายใจเข้าก็พุทโธหายใจออกก็พุท อะไรนะคะ อะไรนะคะ
เห็นไหมล่ะ ทำไมล่ะ เอาจริงนะ ลองดูสิ
เคยไปนั่งหลับตาหลับตาอยู่สองสามนาที
มดดำทำไม่ได้ มดดำเป็นคนสมาธิสั้น ทำไม่ได้ไม่ไป
ไปกับนักมีเรียอ้ำอธิชาติไง
เอ๊ะอ้ำอ้ำแอร์อยู่ไหนเธอ

ทุกคนก็แบบทุกคนก็นั่ง

ไม่แล้วอยู่ด้วยกันสองคนน่ะ แล้วทุกทุกงานเป็นอย่างนี้ทุกงานทุกครั้ง แล้วอยู่กันสอง
คนแล้วเรื่องนี้ผ่านมากี่สิบปีแล้ว เพราะฉะนั้นบอกเลยครับนั่งสมาธิไม่ได้ แล้วหนุ่มทำได้ไหม
ผมทำได้ โอ้โห หนุ่มมึงเป็นคนดีขึ้นมาซะอย่างนั้น
อีกแล้ว แล้ววันนี้คุณมาร่วมรายการทั้งหมดมีการเซต เดี๋ยวก็หายค่ะ

คุณรู้ไหมการที่คุณไปพูดแบบนี้ว่าเราไม่เตรียมสคริปต์นะ

บทจะเครียดขึ้นมาเครียดซะอย่างนั้นน่ะ
อยู่นะคะ โอเคค่ะ ยังได้อยู่ค่ะ โอ้ยครูเขาเจอแบบพี่โน้ตเจออะไรนะเอ่อ โอ้โหแบบเยอะแยะ แจ็ค
ดีแล้ว ใช่ ไม่ค่ะของคุณเป็นจำพวกน่ากลัว อย่างพวกเขา
ทำไมครูมีข่าวกับอาจารย์เชนบ่อยเนอะ

เหมือนกับแบบว่าเมื่อวานก็มีอะไรอย่างนี้เหรอพี่หนุ่ม

คู่จิ้น ใช่ ค่ะ อ่าอ่า อ่า

ไม่มีอะไรครับ คู่จิ้น

อยากรู้ไงเพราะว่าผมเห็นข่าวตลอดอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ค่ะแต่มันก็ไม่สามารถจะเป็นจริงได้

เธอควรจะพบยิ่งกว่าจิตแพทย์อีกจริงจริงไปไปบทจะไปมึงไปซะอย่างนั้นอะ
ก็สาวน่ะ ฮะ ข่าวเธอสาวไม่พอใจ ไปดูผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
ไม่พอใจนะฮะว่ามีรถมูลนิธิเนี่ยขับจ่อท้ายนะครับ
แล้วก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยได้มีการไปโพสต์เอาไว้นะฮะ
เหมือนกับไปต่อว่าต่อขานว่าไม่เห็นจำเป็นต้องขับแล้วบีบแต่อย่างนี้เลย
ปรากฏหลังจากนั้นมีการ เอ่อ สืบเนื่องลงไปเนี่ยฮะ
รถคันเขียวคันนี้ฮะกลายเป็นว่ารถมูลนิธิคันนี้เนี่ยนะครับ
เขากำลังไปรับผู้ป่วยซึ่งอยู่ในภาวะหัวใจหยุดเต้น
แล้วปรากฏไปรับไม่ทันด้วยแล้วเสียชีวิตด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
นอกเหนือจากนั้นคุณผู้ชมครับ ผู้หญิงที่ขับรถคันข้างหน้าเนี่ย
เป็นผู้ช่วยพยาบาลด้วยนะ อ่าเนี่ยฮะเป็นผู้ช่วยพยาบาล
เพราะฉะนั้นเนี่ยในสังคมก็เลยมีการพูดการโจทย์กันกันว่า อืม
แล้วทำไมเป็นผู้ช่วยพยาบาลถึงไม่รู้เหรอว่า
มันมีกรณีที่ทางฝั่งรถกู้ชีพเขาต้องไปไป ไปช่วยไป กู้ชีพ เขาต้องอืมอืม
เนี่ยนะฮะ ครับผมคือเรื่องนี้นะกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะครับ งานของเขานะตอนนี้นะ
เขาโพสต์ข้อความถึงรถมูลนิธิ
โดยระบุว่าฝากถึงรถมูลนิธิสยามรวมใจ
เวลาขอทางเนี่ยให้ดูรถทางซ้ายมือบ้าง
ไม่ใช่คิดแต่จะจ่อตูดอย่างเดียว
คิดถึงความปลอดภัยของคนอื่นเขาบ้าง
ไม่ใช่เอาแต่ความสะดวกของตัวเอง
ถึงน้องจะรีบแค่ไหนด่วนแค่ไหน
คิดถึงความปลอดภัยของคนอื่นเขาบ้าง

นี่นะครับ ต่อมาคุณผู้ชมครับนายปิยพงศ์สุขชนะนะครับ
แกเป็นประธานวิธีสยามรวมใจปู่อินทุ่งสงศ์นะฮะ
ได้มีการโพสต์คลิปครับการปฏิบัติหน้าที่ของรถพยาบาลฉุกเฉินมูลนิธิ
พร้อมกับระบุข้อความว่าตามที่คุณพี่ได้ฝากข้อร้องข้อร้องเรียนมาเนี่ยนะฮะ
ซึ่งผมเองเนี่ยเป็นประธานที่สยามนครศรี
ได้มีการตักเตือนเจ้าหน้าที่ที่ขับรถไปแล้ว
ทางมูลนิธิสอบสวนถึงสาเหตุที่ได้ปรากฏทางสื่อโซเชียล
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ที่ประจำรถคันดังกล่าว

ได้เดินทางไปรับผู้ป่วยวิกฤต
และในขณะเดินทางเนี่ยมีรถเก๋งสีเขียว
เจตนาไม่ให้ความร่วมมือในการให้ทางรถกู้ชีพ
จึงทำให้ทุกอย่างมันล่าช้าต่อการไปช่วยเหลือผู้ป่วยเคสดังกล่าว

เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่าผู้ป่วยเองเนี่ย

ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถ
แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตผู้ป่วยไว้ได้
ทางมูลนิธิจึงขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วย
ส่วนกรณีภาพบันทึกเหตุการณ์ขณะปฏิบัติหน้าที่
ทางมูลนิธิมีความจำเป็นจะต้องนำมาเผยแพร่

และคุณพี่เองก็เป็นผู้ช่วยพยาบาล

น่าจะเข้าใจเรื่องการช่วยเหลือผู้ป่วยเป็นอย่างดี
เพราะหากผู้ป่วยอาการไม่หนักจริง
มูลนิธิคงไม่รีบร้อนแบบนี้
นี่นะเขาตอกกลับมาแบบหงายหลังเลย

ล่าสุดนะฮะนายทรงเกียรติศรีขวัญช่วยนะครับ
หรือว่าแบงค์เป็นเจ้าที่มูลนิธิสยามรวมใจปู่อิน

รถฉุกเฉินคันนี้ครับเปิดใจแล้วนะฮะบอกว่า
ในพื้นที่หมู่แปดนะฮะที่ตำบลเขาโรที่ทุ่งสงศ์
ก็เลยรีบนำรถฉุกเฉินของมูลนิธิไปช่วยเหลือ
พร้อมกับเปิดไซเลนขอทางโดยระหว่างทางครับ
มีรถเก๋งคันหนึ่งเนี่ยขับเร็วอยู่เลนขวา

ตนเองเนี่ยพยายามพูดผ่านเครื่องขยายเสียงนะครับ
บอกว่าพี่ช่วยหลบหน่อยได้ไหมครับหลบหน่อยครับ
ถ้าเกิดเป็นญาติพี่น้องเป็นพ่อแม่พี่พี่จะทำยังไงครับ

สุดท้ายก็เลยต้องตบซ้ายออกแล้วแซงขึ้นไปเนี่ยนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับทางมูลนิธิก็ขอความร่วมมือนะครับ

หากพบว่ามีรถกู้ภัยเปิดไซเรนขอทาง
ให้ความร่วมมือหน่อย ต้องหลบให้เขาหน่อยนะฮะเพราะว่ามัน มันมีประเด็นต้องหลบนะต้องหลบให้เขาถูกต้อง มันเป็น มาตรฐานสากล
ถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยก็คือถูกจับนะถูกจับ
แต่ก็คือตอนนี้มันแค่ประเด็นว่าเขาก็เป็นหนึ่งต้องใช้ว่าบุคลากรทางการแพทย์อยู่แล้ว
ถูกต้องไหมฮะซึ่งบุคลากรทางการแพทย์ก็จะรู้กฎข้อนี้อยู่แล้ว
อันนี้แหละมันถึงทำให้ข่าวนี้มีคนพูดถึงมากันเยอะ
เนี่ยนะฮะมันก็เลยกลายเป็นประเด็นเกิดขึ้นในสังคมเลย
แล้วที่สำคัญคือผู้ป่วยเสียชีวิตด้วย
โอเคอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับรถเขียวเลยหรือเกี่ยวอันนี้เราไม่ทราบ
แต่ เวลาเนี่ยทุกวินาที ทุกเสี้ยววินาทีมันมีค่าสำหรับคนป่วย
ถ้าคนคนนั้นเกิดเขาถึงบอกว่าให้คิดเสมอว่าคนที่อยู่ในรถด่วนอะไรอย่างเงี้ย
เป็นญาติเราเป็นคนที่เรารู้จักหรือแบบว่าเป็นคนที่เราเคยคุ้นเคยสิ
แต่ว่ามันมีความประทับใจนะสำหรับในกรุงเทพที่รถติดนะ ถูกต้องเคยที่จะขับรถไปแล้ว ก็มีรถมาเนี่ย แล้วตอนนี้กรุงเทพเปลี่ยนไปเยอะ อุ้ยเขาเขาแหว
เขาแหเขาแหวกเป็นเหมือนอย่างนี้เลย แล้วมัน เป็นความใช่มันเป็นความสวยงาม มาก ส่วนใหญ่เนี่ยถูก ทุกวันนี้กรุงเทพคนกรุงเทพด้วยความที่ ไม่รู้นะอาจจะแบบว่ากรุงเทพกลายเป็น จังหวัดที่ คนให้ความช่วยเหลือคนกันเยอะมากนะให้ความร่วมมือกันอะผมว่า ผมว่าผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ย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
เคยคิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะมันเป็นกล้างปลาไปแบบนั้นน่ะ
ไปได้อย่างสบายๆเลยนะคะ

มันดูงามมากอะเราก็
เราเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ตรงนั้นเรารู้สึกมีความสุขไปด้วยที่ได้เห็น

ครูอ้วนเขาเพาะนะเธอเนาะไหมเพาะเนอะ
คุณอ้วนสอนผมกับมดดำร้องเพลงหน่อยได้ไหม

พูดให้มันภาษาคนให้มันเข้าใจก่อน

เขาเห่าบ่อยฮะเขาเลยพูดภาษาคนไม่ค่อยเป็น
อีหนุ่ม เดี๋ยวกูจะดูซิหลังจากนี้
ใครจะเห่าใครเยอะกว่ากันเออเดี๋ยวจะดูสิหลังจากเนี้ย
วันพระมันไม่ได้มีรอบเดียวอีหนู
ม เออ หลังจากที่เรานั่งอยู่หน้ากล้องแล้วบอกว่าเอ๊ะเขาแกล้งทะเลาะกันหรือเปล่านะ
เขาทะเลาะกันจริงค่ะคุณ
ครูสอนเขาหน่อยไหมฮะสอนสอนเขา ไม่ต้องแล้วค่ะไม่คุณครูอ่านข่าวดีกว่าค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราสอนกันตอนเด็กนะคะ
ได้เลยค่ะข่าวของอ้วนก็จะเป็นข่าว ไม่เพี้ยนเขามีเอกลักษณ์ในตัวเขานะใครไปเปลี่ยนเขาไม่ได้นะ เสียงเพี้ยนไหมคะอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เสียงเป็นเอกลักษณ์ อ้วนขอเป็นคนหนึ่งเลยที่จะขอค้านแหบต่อไป
ฮะรักษาอยู่กลัวเป็นมะเร็งกล่องเสียง

ลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของมดดำ

แต่เมื่อสองวันที่แล้วที่คุณพูดเสียงต่ำๆอะไรเงี้ย

เฮ้ยแต่คุณลองพูดเสียงต่ำยังไง ต่ำต่ำไม่ได้ก็อย่างเงี้ย
ลองดูหน่อยลองดู ลองดูดิ ก็ที่วันนั้นหมอรักราชศรี
ที่วันนั้นเราทำเสียงกันน่ะเหรอคุณแม่อ่านข่าว
เหมือนแบบว่าถ้าเมื่อก่อนตามพยากรอากาศเขาก็ต้องพูด
ตอนนี้พยากรณ์ อากาศ อะอย่างเงี้ยสมัย มันไม่ใช่พยากรณ์อากาศเหมือนทุกวันนี้ ถูกต้องป่ะ สมัยก่อนเราเด็กๆเขาต้องอ่านเนี่ยอะพยากรณ์ อากาศอะ อะอะ ลองดูลองดูลองดูเอาลอง
วันนี้กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยฐานะกองอำนวยการป้องกัน
ต้องไม่ไหวแล้วค่ะมันจะตับมันจะเหลือแต่ลมแล้วค่ะ
แต่เด็ดดีจริงหล่อหล่อเลย

ฝนเนี่ยถล่มหนักมากเลยสำหรับในช่วง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
ทางด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง
รายงานมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อน
พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง
ภาคกลาง กรุงเทพ ปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้
ลักษณะแบบนี้เนี่ยทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือในช่วงนี้นั่นเอง
ส่งผลทำให้เกิดสถานการณ์ในพื้นที่ เจ็ด จังหวัด นั่นก็คือแม่ฮ่องสอนน่าน พิษณุโลก สุรินทร์ศรีสะเกษยโสธร นครราชสีมารวม สิบสาม อำเภอ ยี่สิบเอ็ด ตำบล สามสิบเอ็ด หมู่บ้าน
บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย สี่สิบแปด หลังนะคะ แยกเป็นทางด้านภาคเหนือเนี่ย
เกิดอุทกภัยในพื้นที่ สาม จังหวัดได้แก่แม่ฮ่องสอน พื้นที่ของอำเภอปางมะผ้า รวม หนึ่ง ตำบล หนึ่ง หมู่บ้าน
ที่น่านพื้นที่ก็คืออำเภอนาน้อยรวมสองตำบลสามหมู่บ้านได้รับผลกระทบหกหลัง
พิษณุโลกมีพื้นที่ สาม อำเภอได้แก่ อำเภอพรมพรหมพิรามนะคะ แล้วก็อำเภอนครไทย
ส่วนในภาคของตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ เกิดอุทกภัยใน สี่ จังหวัดได้แก่สุรินทร์
พื้นที่สองอำเภอได้แก่อำเภอลำดวนแล้วก็อำเภอเมืองสุรินทร์
รวม สี่ ตำบล แปด หมู่บ้านได้รับกระทบทั้งหมดคือ สาม หลัง ส่วนศรีสะเกษค่ะ พื้นที่ สอง อำเภอได้แก่อำเภอขุนหาญและก็อำเภอพยุ รวม สอง ตำบล สอง หมู่บ้าน

นครราชสีมาโคราชนะคะ
ก็คือ สาม อำเภอได้แก่

อำเภอประทาย รวม สี่ ตำบล

ใช่ทุกคนตั้งใจฟังหมดเลยอะ

อยากให้ครูอ้วนสอนคุณมดดำกับคุณหนุ่มออกเสียงรอเรือให้ชัดเจน

รอเรือ อืมเขาก็ทำได้นี่แต่มันไม่ถูกเท่านั้นเอง

จะได้รู้ ทำไมครับไม่ไม่ไม่ไม่ถูก ยังไงคะ
ยังไงเหรอคะคือตำแหน่งของลิ้นมันเป็นสิ่งสำคัญพี่
สำหรับรอเรือเนี่ยต้องใช้ปลายลิ้นแตะที่เพดานบนหลังฟันบน

อีหนุ่มอีบ้าแกน่ะสิใช้นิ้วเก่งอีผี

คนอื่น แล้วฉันจะไปใช้ลิ้นกับใครล่ะ คุณมาโยนให้คนอื่นคุณ
คนที่บอกเนี่ยไม่ใช่คนอื่นไกลนะคะ

หมอรักราชศรีนะหมอรักน้อยรักรักอะไรนะเมื่อก่อนเนี่ย

ใช่ไหมรัฐราชศรีกลัวเครื่องบินมากนะ
จริงเหรอ โอ้โห

แต่ตอนที่อาจารย์ไปทัวร์อีสาน

หมอลักษณ์อะครูผมเคยนั่งไป เนี่ยผมเคยเล่าไปแล้ว กลัวความสูงหรือไง
หมอลักษณ์ผมมดดำก็ไปมั้ง

หมอรักก็นั่งข้างนี้ติดติดติดกระจก
ติดหน้าต่างหมอลักษณ์แล้วผมตรงกลาง

แองจี้นั่งถัด ไป เออ ใช่หนูนั่งหนูนั่งหนูนั่ง หนูนั่งตีอีนี่เป็นคนที่จำอะไรย้ำ
ย้ำทำ เป็นเป็นทางเดินแล้วเป็นเป็นเป็นแองจี้นั่งผมก็
นั่งอยู่อย่างเงี้ยผมก็นั่งอย่างนี้เสร็จปั๊บพอเครื่องขึ้นไปสักพักมันก็
ตึกตึกตึกตึกตึกตึกตึกเนี้ยผมก็อืมก็สบายสบายก็หันกลับมามองแองจี้อุ้ย แองจี้จับพระอย่างงี้
หลวงพ่อเกษม จับหลวงพ่อเกษมแล้วไม่ได้จับเฉยๆนะ นี่ สวดมนต์
มีดวงตายโหงเรื่องเครื่องบิน แล้วบอกหรือเปล่าว่าคือวันนั้นไม่ใช่

บอกว่าถ้ามีดวงเหมือนอาจารย์ลักษณ์เนี่ย

แล้วแต่ละคนแบบนั่งกันแบบโอ้จับพระอย่างเงี้ย แล้วอยู่ตรงกลางด้วย เดดดี้ครับ เหรอ

เอาคัมภีร์มาเปิดอ่านอย่างนี้เลย เล่าเล่าเล่า ไม่ก็สวดมนต์ไงก็คือมุดเจออะไรแบบ เดี๋ยวก่อนตั้งแต่เริ่มต้นการจะขึ้นเครื่องแล้วทำไมต้องเอา ต้องเอาคัมภีร์ไปด้วยเหรอ ตายน่ากลัวมาก สวด มีติดตัวเมื่อก่อนติดตัว
ผู้ชายคนนี้ เขาอยู่กับคนอย่างเงี้ยมันก็ต้องฝึกจิต จิตต้องแข็ง ถ้างั้น อยู่กับเขาไม่ได้มดดำ บ้าๆบอ
จริง แพ็คกระเป๋าแล้วใส่คัมภีร์ไปด้วยโอ้โหไม่ธรรมดา อ๋อ บทสวดมนต์อันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่หมอลักษณ์ก็บอกว่าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเนี่ยนะฮะเป็นวันที่โลกพระจันทร์เนี่ยทำมุมในทางกุศล
พระธาตุเอาจริงก็เป็นวันฟ้าเปิดเหมาะกับการทำในสิ่งที่ดี
หรือที่เขาขอกันแบบขอเงินพระจันทร์ให้มีเงินใช้ไม่ขาดมือเนี่ย
ให้เงินเข้าไปร้อยเท่าพันเท่าโดยสามารถไหว้ขอพรให้เช้าวันรุ่งขึ้นของวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยนะฮะ
ให้ทำบุญตักบาทหรือจะโอนเงินทำบุญก็ได้
เขาบอกว่ายี่สิบเก้าเนี่ยเธอฟังนะหนุ่ม ห้ามทะเลาะกับใคร ครับผมผมฟัง

ส่วนเงินสมมุติอันนี้มันอาจจะเหมาะกับการเปลี่ยนกระเป๋าตังค์เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อะไรอย่างเงี้ย

เงินที่จะใส่กระเป๋าอะเตรียมเอาไว้ก้อนหนึ่ง

แล้วก็ปุ๊บอย่าเพิ่งเอาใส่กระเป๋าห้ามใช้จ่าย
เอาวางไว้ก่อนสิบสองชั่วโมง ถูก วางไว้ที่กระเป๋าเหรอ
แล้วก็ผ่านไปสิบสองชั่วโมงปุ๊บก็สามารถใช้เงินก้อนที่ใส่กระเป๋าลงไปได้
ก็คือเอาง่ายเราจะเปลี่ยนกระเป๋าใช่ไหมล่ะค่ะเขาบอกที่การเปลี่ยนกระเป๋าอะ
ไหนนะยี่สิบเก้ายี่สิบเก้านี้ ถามจริงนี่ถามวันไหนล่ะ หนุ่มจะทำไหม
มันจะมันเหมาะสำหรับคนเปลี่ยนกระเป๋ายี่สิบเก้าวันศุกร์นี้ ศุกร์นี้นะ
ศุกร์นี้ก็คือปุ๊บสมมุติเราจะเอาใส่ไว้สักปึกนึงอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ใส่ แล้วถ้าเกิดไม่เปลี่ยนกระเป๋าล่ะ กูก็ไม่ใช่หมอดูไงหนุ่ม

เขาพูดถึงการเปลี่ยนผ้ามีใครจะเปลี่ยนกระเป๋า

ไม่ใช่แล้วแล้วเป็นการขอขอเงินพระจันทร์
แต่ต้องเปลี่ยนกระเป๋าแล้วถ้าเกิดคนเขาไม่เปลี่ยนจะทำยังไง หรืออะไรก็

หมายถึงคุณเตรียมเงินไว้สมมุติกระเป๋าแกไม่ได้เปลี่ยนเนี่ย
ก็เอาเงินใส่เอาไว้แล้วอีกสิบสองชั่วโมงค่อยค่อยค่อยเอาเงินไปใช้ได้
แล้วก็ห้ามให้ใครยืมไม่งั้นเงินจะรั่ว
สมมุติไอ้เงินปึกนี้เธอใส่ปุ๊บเธออยากเอาไปให้เขายืมเงินมันจะรั่ว
แต่อ้วนว่าถ้าเผื่ออ้วนเอาไปวางไว้สิบสองชั่วโมงไม่อยู่แล้วล่ะ

มึงโทรหารักมึงโทรหารัก โอ้โหถ้ารักยิ่งยิ่งสวดมนต์ยิ่งกว่านี้นะ
ต้องสวดมนต์ยิ่งกว่าปูปายามหาจักรพรรดิ
ไอ้ปูบอกแม่แม่ แม่ อาคมอะ มันไม่น่ากลัวต้องทัวร์ลง
สวดมนต์ขอพรพระจันทร์นี่ไง จริงจริง
อันนี้อันนี้ไงมดดำสวดดินำสิ
พอละ โทรหา ณมามี ให้ให้ให้ให้ให้ครูให้ครู
นมามีมา มหาลาภาอิติพุทธัสสะ สุวรรณังวาใช่ไหม รักขะตังวา เออ อืม
มณีวาทะนังวา พีชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิ เอหิ อาคัต เฉยยะ
อิติมีนานะมามิหังสาธุท่องไปสามจบนะคะ
สำหรับวันศุกร์นี้ ยี่สิบเก้า ใช่ไหมคะ?
นี่นะแคปไว้เลยนะถ่ายรูปไว้เลยถ่ายรูปไว้อะ
ถ้าเป็นคาถาขอเงินพระจันทร์ก็
มยาวๆนะ หายใจลึกๆ
มจันทราสสิประภาณมหา
อ๋อต้องอมยาวด้วยเหรอฮะทำไมครับค่ะ

อย่าพูดอมสิเขาบอกให้พูดโอม
ไม่พูดทำไมพูดอมไม่ได้นะมันบาปกรรมนะ

อย่างนี้ไม่ถือว่าน่าไม่บ้าบอเลย

คือ พี่ก็ทำกับพิธีกรมาก็เยอะพิธีกรในประเทศไทย

ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน

ผมต้องต้องต้องนวดแล้วก็แบบกดตรงเนี้ยนวด
แต่ว่าตอนนั้นเคยเป็นถึงขั้นที่แบบ
คือไปเหมือนกับไปฉีดยา

ของหนุ่มหายนะแต่บางคนไม่หายต้องไปผ่าแล้ว

ไปทำใช่ใช่ไม่จำเป็นอย่าไปผ่า
ใช่เพราะเขาบอกว่ายังไงเดี๋ยวมันก็กลับมาแล้ว

จริงแล้วนายธีรพงศ์ด้วยกันอายุสามสิบห้าปีเขาเปิดเผยหลังมีคลิป
โคโยตี้มันเป็นคลิปโคโยตี้หนุ่ม เต้นอยู่ในสำนักฤาษีของตัวเอง
ดูสิน้ำเอ้ย นะ อยู่ที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเนี่ย นี่เหรอคนนี้
ดูดู นั่นไงโคโยตี้เต้นอยู่ ผู้ชายนี่
อ๋อสีส้มเสื้อสีส้ม ในระหว่างที่ศักยันต์อยู่เนี่ยเขากำลัง
ยันต์กับลูกศิษย์ลูกหาอยู่คลิปดังกล่าวไม่ใช่เพิ่งถ่าย
ปีนี้นะอันนั้นเขาเต้นจริงจริงใช่ไหมเขาเต้นเขาก็
เหยียบอยู่บนไฟหรืออะไรใช่ไหม อีบ้า เขาบอกว่าตอนที่ถ่ายอะ
ปีที่แล้วเป็นช่วงที่ลูกศิษย์มาแก้บน
ก็ได้บนด้วยว่าหากผัวหรือสามีกลับมาเหมือนเดิมเนี่ย จะทำไม

จ้างโคโยตี้เนี่ยแหละมาได้ในดวงเพราะ
ชอบความสวยงาม อืม
แล้วก็ไม่ผิดเพราะพ่อปู่เป็นสายเสน่ห์
สายเส้นนั่นเห็นไหมยันนี่กระดิกเลยยัน
กระดิกเลยเห็นไหมล่ะอ่า ที่ไหนอะ
ขอนแก่นค่ะที่อำเภอบ้านไผ่ อำเภอบ้านไผ่
ขอนแก่นเนี่ยแหละ นี่นี่ ปรากฏว่าเขาก็ถามนี่แล้วไปบนบานสารกล่าวอะไรกัน
สำหรับเรื่องการบนบานเนี่ยลูกศิษย์รู้จึงทำการว่าจ้างวัยรุ่น
ซึ่งเป็นแดนเซอร์ซึ่งน้องสองคนก็เป็นแดนเซอร์หมอลำอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นหนูก็มารับแก้บนด้วยการมาเต้นให้หน่อย
ตอนที่ตนโพสต์ไปเนี่ยก็ไม่ได้มีเจตนาอะไร
แต่ก็เจอคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีลูกศิษย์เนี่ย

ฤษีนะ ฤษีนะ งามๆทั้งนั้นเลยนะ
ผัวรักผัวหลง มา ถ้าสมมุติผัวกลับมาปุ๊บ มาไหมมาแล้ว เออ คน
จะตั้งโคโยตี้มาเต้นให้อาจารย์ดู
เด้งหน้าเด้งหลัง นี่ไง ปรากฏผัวคงกลับจริง ก็เลยเอามาเต้น
นี่อาจารย์นั่งอยู่ด้วยเธอเห็นไหม เมื่อกี้นี้เมื่อกี้ อ่าเห็นแล้วนี่ไหน
น้ำเปิดโทรตี้อีกทีดิ มันปิดมันมองนี่ไง อาจารย์พีช
คนนี้ไม่ใช่อาจารย์นะที่นั่งหันหลัง คนที่ศักดิ์อยู่กำลังศักดิ์อยู่เธอ

อาจารย์คือนี่เนี่ยเนี่ยคนที่

ซึ่งเอาจริงคือนักฆ่าผู้ใจบุญ นายธีรพงศ์อายุเพิ่ง
นะ อืม เห็นไหม ดู แสดงว่าเขาต้องเปิดเพลงไปด้วยแล้วก็เต้นไปด้วย อาจารย์นะ นี่สำนักอาจารย์อยู่ที่ขอนแก่นเนาะ ต้องพักต้องพักแล้วจริงๆเหรอ ไม่อีกสักข่าวเหรอลูก
เอ๊ะทำไมพักบ่อยเนาะ อะเดี๋ยวกลับมาครับ

ชอบแอบดูเขาในไอจีณเดชน์
ร้อนระอุกันเลยทีเดียวณเดชน์เนี่ยที่ปล่อยภาพช็อตเด็ด
หลายหลายคนเนี่ยโอ้โห อุทานร้องว้าวไปดูสิฮะ
แต่ละรูปของเขาเนี่ยเอาจริงจริงแล้วเป็นคนหนึ่งที่เขาแบบว่า
ชอบไปท่องไปเที่ยวอะไรอย่างนี้นี่ มาก เขาติดดินจริงนะ
ใส่ผ้าถุงอะไรนะเขาเรียกว่าผ้าขาวม้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คนที่แบบธรรมดาแบบจริงแล้วเนี่ยหลายคนก็อด
ไม่ใช่แค่ที่จะโฟกัสความหล่อนั่นแหละแล้วก็หุ่นของเขาอะไรอย่างนี้
จนหลายๆคนต้องไปกดไลค์กันแบบรัวๆเลยเรียกได้ว่าช็อตชิล สไตล์ณเดชน์เนาะ
โอเคคุณหญิงแมงมุมเป็นไงบ้างฮะ
คุณหญิงแม่มุมกลับมาแล้วค่ะคุณ สามีดีใจมากๆเลยจนพูดไม่ออกนะ
หลังจากที่นอนโคม่ามา สามสิบห้า ชั่วโมง ซึ่งบอกว่าไม่ได้อัปเดตอาการป่วยของภรรยาผ่านโซเชียลมาหลายวัน
ล่าสุดสามีนะคะเซดอลล่าได้เผยโมเมนต์สุดดีใจ
นอนโคม่าไป สามสิบห้า ชั่วโมง ตอนนี้กลับมาแล้ว ดีใจจนพูดไม่ออก
งานนี้ใช ใช่ใช่ก็น่าจะต้องดีใจนะเพราะลุ้นมาสามสิบห้าชั่วโมงเนี่ยมันก็ สามสิบห้าชั่วโมง่ ใช่
หัวใจเนี่ยหวั่นไหวมาก งานนี้ก็มีคนในวงการบันเทิงค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณแอนอลิชา หมดอ๋อหรือแฟนคลับชาวเน็ตก็เข้ามา
คอมเมนต์ส่งหัวใจแล้วก็กำลังใจให้ทั้งคู่อย่างรัวๆเลย ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
แต่ว่าแกเป็นคนน่ารักมากเลยนะจริงเนี่ยแกแบบโหแบบ
เคยถามเขา เขารู้อยู่แล้วนะไม่ใช่บางคนถามว่าเขามารู้ตอนหลังหรือเปล่า เป็นคนประเสริฐอะ
แต่งงานแล้วถึงจะมารู้หรือเปล่าไม่ใช่นะเขารู้อยู่แล้วว่าแมงมุมอะ
ไม่สบายใช่แล้วเขาก็แค่รู้สึกว่าเขาอยากจะดูแลผู้หญิงคนนี้เขา
จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ซึ่งสำหรับผมก็คงไม่นานเท่าไหร่นะครับ
แล้วทำตามที่พูด เห็นไหม แล้วทำตามที่เคยประกาศเอาไว้ จริง ยอดอะ
ทุกอย่างเลยวันนี้คือโคม่าครั้งหนึ่งเขาถึงขนาดจะยอมตัดไต
แต่แมงมุมเองเป็นคนบอกอย่าทำอย่างนั้นนะ อย่าทำอย่างนั้นคือ
เวลาแบบว่าแต่แมงมุมมีความสุขนะเวลาถ้าเพื่อนเพื่อนโทรไป
หรืออะไรอย่างนี้เขาจะมีความสุขได้ยินเสียงแต่
ตาเขาอาจจะมองไม่เห็นแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้

เดี๋ยวกลับมากับใส่ไข่กันต่อจ้ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
ดูข่าวแบมแบมหน่อย เจ้าพ่อแบมแบมอ้าวผมเองเหรอ ไหนฮะ อ้าว โทษไม่ทันได้มองเออ
เอาไปดูข่าวน้องแบมนี่ดูไหมฮะ แตกไหมล่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ
ที่ไหนฟิลิปปินส์ นี่นี่ฟิลิปปินส์แตกนะครับ โอ้โหแบมแบมครับ ว้าว
ไปแจกลายเซ็นนะฮะในฐานะศิลปินเดี่ยวครับ อืม
น้องแบมนะฮะน้องแบมก็เซเว่น
ในงาน ล่าสุดเนี่ยนะครับก็โอ้โหมันแบบ ใช่ไหม
กระหึ่มมากแล้วฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียงหน่อย

หนาแน่นจริง เนี่ยฮะ เป็นแฟนคลับฟิลิป
เล่นใหญ่กว่าเขาจัง ใช่ เนอะ สุดแล้วแบม
เลยว่ามาด้วยความตื่นเต้นแล้วก็มาด้วยความตั้งใจมากเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นการ
ที่เปลี่ยนรูปแบบของชีวิตของ

ไม่เลยค่ะ ดีครับดีครับ

ไม่เครียดค่ะ แต่กลัว
กลัวค่ะ ยังกลัวอยู่ ยังกลัวอยู่ ไม่ต้องกลัวครับ กลัวฮะ
โอเคพรุ่งนี้ก่อนเคารพธงชาติกลับมาเจอกันขอบคุณครูอ้วนอีกครั้ง ขอบคุณค่ะคุณค่ะขอบคุณค่ะได้เลยค่ะเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ
ดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณค่ะคุณค่ะ